ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่ทางครอบครัวของผู้ตายเขาติดใจอยู่
ว่าการเสียชีวิตมันจะเป็นจากอะไรกันแน่นะครับ
ฎาคมที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่ง
อ่าปรากฏว่าในพื้นที่ แถวแถวกลางถนนสายบ้านใหม่ผา
ตั้งอยู่ในเขตบ้านดอนชัยหมู่หกตำบลแม่ทาอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดกับเขตอำเภอ แม่ทาจังหวัดลำพูนนะฮะอยู่ใกล้กันนะครับ
ไปพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนน
นะครับ ก็คือนายสุธินขาดาอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลแตกเป็นรอยยาวนะฮะที่ศีรษะซี่โครงหักกับคอหักด้วย
ทีนี้มันยังไม่ชัดว่าเกิดอะไรกันแน่ตำรวจก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า
ถ้าไม่ถูกรถเฉียวชนเป็นอุบัติเหตุจนเสียชีวิตก็อาจจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
วันนี้ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท
ลงพื้นที่ไปที่วัดท่ากู่อยู่ที่ตำบล ท่าประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายสุธินขาดาผู้เสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายญาติชาปนกิจศพแล้วนะครับ ท่ามกลางความสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตที่ยังมีอยู่
น้องชายของผู้ตายบอกว่าพี่ชายเป็นคนชอบดื่มเหล้าก็จะไปทุกงานในหมู่บ้านหรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียง
อย่างจุดที่ไปแล้วก็ไปพบเสียชีวิตในตอนหลังเนี่ยที่เชียงใหม่อันนี้เขาก็ใกล้เคียงกันเป็นจุดที่เดินทางไปถึงได้นะครับ
ไปก็คือไปช่วยงานเขาอาจจะเป็นงานบุญงานบวชหรือว่างานศพอะไรก็แล้วแต่
ไปถึงนอกจากช่วยงานเจ้าของงานบ้านงานเขาแล้วก็ดื่มสุราตามงานต่างด้วยนะฮะ
เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปก็ยอมรับว่าพี่ชายเวลาดื่มเหล้าเข้าไปแล้ว
ก็จะมีอาการเรื่องของการไปกวนผู้อื่นอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นไปทำร้ายใคร
ญาติเคยห้ามแล้วแต่ว่าผู้ตายไม่ฟัง
ก่อนเกิดเหตุนะครับพี่ชายไปงานศพของหมู่บ้านแถวหมู่บ้านใหม่ดอนชัย
ในตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เขตรอยต่อกับพื้นที่ที่บ้านที่จังหวัดลำพูนนี่แหละนะครับ
ช่วยงานศพที่นั่นเขา ช่วงตีหนึ่งของคืนวันนั้นมีคนมาตามที่บ้าน
บอกว่าพบศพพี่ชายนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
พอไปถึงเห็นศพของพี่เนี่ยที่ศีรษะมีแผลยาวมาก
แพทย์ชนะสูตรเบื้องต้นบอกว่าซี่โครงหักกับคอหัก
ทีแรกคิดว่าสงสัยจะถูกรถชน อาจจะชนแล้วหนีแล้วก็ทิ้งศพไว้
แต่เช้าวันเดียวกันมีคนไปพบกองเลือดอยู่อีกจุดหนึ่ง
ห่างจากจุดศพของพี่ชายประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร
ไปดูก็พบว่าร่องรอยคล้ายถูกทำร้ายที่จุดนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็วิ่งหนีตายมาแล้วก็มานอนตายตรงนี้
คาดว่าตรงนี้คนร้ายอาจจะตามมาทำร้ายซ้ำจนพี่ชายเสียชีวิตด้วย
ติเหตุ แต่โดนฆาตกรรมครับ ไปดูไปดูรอยเลือดแล้ววันนั้น เห็นโดนทุบแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานั่นนะครับ แล้วก็ ไปถึง ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้รอยเลือดมันก็หายไปเลย
จากนั้นมาก็มาพบที่จุดที่เขาศพมาทิ้งไว้
จุดที่เอามาทิ้งมีเลือดไม่ค่อยเยอะเพราะไม่มีเหตุการณ์
แล้วที่อีกจุดหนึ่งที่มันที่ไม่พบศพแต่เลือดเยอะ
จะไปนอนสองคืนสามคืนจนมันเสร็จ

อยากให้ตำรวจดำเนินการ
จับผู้ร้ายที่ทำครับ

ถ้าจับได้ผมก็ยาวพูดทำเขาทำไม

เขาไม่คนไม่คนไปหาเรื่องกับใคร

มันไม่หาเรื่องหาราวกับใครสักคนนะครับ
ตอนที่สารวัตร เขาไปหาข้อมูล
เขาคงจะรู้แล้วว่ามีใครบ้างอยู่ตรงนั้น

ลูกสาวเจ้าของบ้านบ้านที่มีงาน
เพราะว่าคืนนั้นมันมีคนเล่นไพ่อยู่
งานงานศพพ่อเขาเสียไปแล้วเผาไปแล้ว
แต่ว่าเขามา เลี้ยงญาติพี่น้องอะไรนะ

ไปเมาเข้าไปในไปกินกับเขาแล้วไปเมา
สงสัยจะไปทำความรำคาญให้เขาเลย
ผมก็อยากฝากทาง เจ้าที่ตำรวจ
โดยเฉพาะทางสพแม่ออนนะครับ
ช่วย สืบ หาผู้กระทำความผิดนะครับ
เพราะว่ามันจะได้เป็นตัวอย่างว่า

หรือว่าเป็นคนขี้เหล้าอะไรก็ตามนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นคนเหมือนกันครับ

อยากให้เจ้าหน้าที่ เราญาติพี่น้องไม่มีเงิน
ที่จะมา ให้เจ้าที่ เป็นค่าพิเศษอะไรให้หา
ให้ยังไงนะก็แต่ขอขอขอให้ท่าน เจ้าที่ตำรวจนะ ช่วยทำช่วยทำให้ด้วยครับ
จากนั้นนะคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ก็เป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ตลอดสอนข้างทางนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านตรงจุดที่พบศพอะค่ะ
ชัยบอกว่าช่วงประมาณตีหนึ่งเกือบครึ่งอะค่ะได้ยินเสียงหมาเห่า
แล้วหมาเห่าอยู่นานเหมือนกันนะเห่าอยู่ยี่สิบนาทีได้
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะจากนั้นมีวัยรุ่นมาเจอว่ามีคนนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมถนนหน้าบ้าน
ก็เลยพากันออกมาดูก็เจอนายสุธินนอนอยู่ริมถนนแล้วอะค่ะ
เนี่ยตรงที่มีตรงนี้เลยมีทงสีแดงปักตรงเนี้ยเนี่ยเขาปักเอาไว้เลยว่าจุดนี้คือจุดที่พบศพ
คือถ้ามีคนร้ายเนี่ยก็ต้องได้ยินเสียงคนทะเลาะกันบ้าง อืม
แล้วก็ไฟ ค่อนข้างจะสลัวไฟค่อนข้างมืดอะค่ะ
กลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะตรงเนี้ยแล้วกลางดึกก็ไม่ค่อยมีใครสัญจรไปมาตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็เห็นเลือดบนถนนอาจจะถูกรถชนนะครับแต่ไม่มีทะเลาะวิวาทแน่นอนโดน
น่าจะโดนรถชนมากกว่าครับอืมเพราะว่าถ้าเกิดมีทะเลาะแถวนี้ต้องได้ยินเสียง
ครับต้องมีคนเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้ามีเรื่องอะครับ
เขาก็รู้จักกันดีนะครับมันไม่น่ามีนะครับ
อืม ไม่น่าจะเกิดจากการ ทะเลาะวิวาทนี่ไม่มีแน่ครับ
เพราะไฟมันก็สลัวสลัวอยู่นะครับเพราะว่า คนรถอาจมาชนแล้วไม่เห็นก็ได้นะครับ
ส่วนทางบ้านของงานศพที่นายสุธินไปช่วยงานก่อนจะพบ ว่าเป็นศพเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
ทางลูกสาวของบ้านงานศพบอกว่า คืนเกิดเหตุเนี่ยสักสี่ทุ่มครึ่งก็ยังเห็นนายสุธินนอนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอนะ
ที่มาช่วยงานศพก็คิดว่าคงเมาอะนะคงนอนอยู่อะไรอย่างนี้
จากนั้นอีกสักยี่สิบนาทีนายสุธินก็ลุกนั่งแล้วก็ ออกจากนอกออกไปนอกบ้านก็ออกจากบ้านไป
ก็คิดว่าคงจะกลับบ้านตัวเองนะฮะ ก่อนที่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาจะมีคนพบว่ากลายเป็นศพซะแล้ว
ตำรวจสพแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของท้องที่นะครับบอกว่ากำลังเร่งสืบหาพยานหลักฐานนะครับ
ที่สำคัญก็คือเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ต้องไปตรวจผลเลือดทั้งสองจุดที่พบ ที่ว่าห่างจากศพไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตร
ญาติบอกว่ามีกองเลือดอยู่เนี่ย อ่า ใช่แล้วก็บอกว่ากองใหญ่มากด้วย
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจดีเอนเอ ว่าตกลงเป็นเลือดของนายสุธินทั้งสองกองหรือเปล่า
ตรงกันไหม มันก็จะชัดไปอีกระดับหนึ่งว่าตกลงแล้ว
มันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ทั้งสองจุดที่พบกองเลือด อืมค่ะ